มาติดเลสกันต่อนะคะกับลิปสติกแบรนด์ไทยของเรานะคะ
บอกเลยว่าแพ็คเกจจิ้งสวยงามน่าใช้มีเอกลักษณ์ไม่แพ้กับของเมืองนอกเลย
สำหรับ ตัวนี้ ราคาดีตัวแรกก็ราคาสามร้อย อ่าตัวต่อไปอันนี้เดี๋ยวขอแบบพูดสรรพคุณก่อนแล้วจะอึ้ง ราคาดีดีด้วย ใช่ แล้วนี้ล่ะ
ให้ดูแพ็กเกจจิ้งก่อนคุณน้อง
นี่กดไปแบบนี้ แล้วเวลาเวลาจะเปิดแล้วก็กด ตึ๊ก แล้วก็ดึงออกมา
เป็นอย่างนี้ เครื่องสำอางแบรนด์ไทยมี character เรียบนิ่งเท่
แบบว่าใช่ดูแบบว่าเจ้าเสน่ห์เต็มเปี่ยมไปด้วย
พลังพร้อมปลุกฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงนะคะ

ให้แก่ผิวตามธรรมชาติของเราอยู่แล้ว
ซึ่งจะทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยนะ ชุ่ม ชื้นไม่แห้งแตกเป็นขุยไม่ตกร่องด้วย แล้วก็ ดูอวบอิ่ม ชุ่ม ชื้นอ่า
ส่วนสีนี้ออกชมพูม่วงๆเนาะ อ่าฮะ

สีนี้จริงเขามีหลายสีนะ

บอกราคาคุณผู้ชมก่อนดีกว่านะ

ราคาดีว่าเป็นแบรนด์คนไทยแล้วก็เนื้อก็ดีมากๆด้วย

ป้าพิม ป้าพิมดูซิว่ารีวิวให้หน่อยว่าสำหรับเอสโทค่ะเลิศไหม

น้องไอซ์คะได้เห็นแบรนด์แรกกันไปแล้วนะคะ

รับรองว่าแบรนด์ที่สองนี้นะคะ

เป็นแบรนด์ที่เขานำเข้าส่วนผสมเนี่ยนะคะ
จากยุโรปแล้วก็อเมริกาทีเดียวนะคะ
เพื่อให้ได้ makeup item ที่รับรองว่าดีเลิศ

ที่ผสมผสาน hyaluronic acid
ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเติมเต็มร่องของ
ริมฝีปากของเรานะคะทำให้ไม่ดูเป็นร่
ลึกมากจนเกินไป แล้วยังบำรุงให้ชุ่มชื้น ไม่ลอกเป็นขุย แล้วก็ไม่ดำคล้ำอีกด้วยค่ะ
ด้วยการสวอชลงที่หลังมือของพิมพ์นะคะ
โอ้โหคุณขาแค่เปิดขึ้นมาก็แบบปรี๊ดมากๆเลยนะคะ
เป็นแบบออกสีม่วงๆนิดนึงนะคะ ชมพูอมม่วงที่แบบ สุดยอดเลยนะคะ
รีบสวอชกันเลยดีกว่านะคะ อยากจะเห็นสีแล้วนะคะ
โอ้ลิปสติกตัวนี้นะคะ เป็นลิปสติกเนื้อ matte ที่ค่อนข้างจะนุ่มลื่นทีเดียวนะคะ
สังเกตไหมเวลาที่ยิมเนี่ยค่ะลากมันเนี่ยมันกลายมาได้แบบนุ่มมากๆเลยนะคะ
นี่นะคะให้ดูสองสีเปรียบเทียบกันเลย
แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากให้คุณเห็นกิมมิคของตัวแท่งนิดนึงนะคะ ว่าเขาทำมาเก๋มากๆนะคะ
เปรียบเสมือนเครื่องสำอางเคาน์เตอร์จริงๆเลยค่ะ
นี่ค่ะ คุณเวลาที่คุณจะใช้เนี่ยนะคะ ใช้วิธีการจิ้มที่ตรงก้นของตัวแท่งลิปสติกนะคะ
ตัวแท่งเนี่ยก็จะเด้งออกมาแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นเราก็ใช้มือนะคะดึงแบบนี้เลย
ก็จะได้ตัวแท่งลิปสติกออกมาแบบนี้นะคะ
มันดีตรงที่ว่าเวลาที่คุณเก็บลิปสติกในกระเป๋า
เคยมีประสบการณ์ไหมว่าปลอกลิปสติกหลุด แล้วถึงเวลาในกระเป๋าของคุณก็เละไปด้วยลิปสติกนะคะ
ฝาเปิดหลุดหัวกับตัวไปคนละทางแล้วก็เลอะในกระเป๋าของคุณนะคะ

จะได้แบบว่าพกพาไปไหนก็สะดวกนะคะ

ทดสอบสีบนริมฝีปากเรียบร้อยแล้วนะคะ

บอกเลยว่าสีนี้โดนใจจริง ๆ นะคะ

แล้วก็เม็ดสีของเขาเนี่ยนะคะ แน่นแซ่บเวอร์จริงๆแล้ว
ก็ถ้าเกิดว่าเข้ามาดูกันใกล้ๆนะคะ

ค่อนข้างที่จะชุ่มชื่นนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อแบบ matte ก็ตามค่ะ
เห็นแล้วแบบภูมิใจเนอะเราเป็นคนไทยเราก็อยากสนับสนุนของไทยเราเนี่ยแหละ
ใช้ของไทยคนไทยจะได้แบบว่ามีกำลังใจดีในการสร้างสรรค์สิ่งดีมา
คือบางคนอาจจะมองว่าถูกทำไมถึงถูกนู่นนี่
เพราะว่ามันไม่ต้องเสียค่า import อะไรไงมันก็เป็นของคนไทยเนี่ยแหละเลยราคาดี
ก็อยากจะให้แบบว่าช่วยสนับสนุนอันนี้เราแบบสนับสนุนสุดตัวเลย
ใช่อะอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเราสองคนคิดยังไงกับสองสิ่งนี้

ติดเรท
มามามาสำหรับตัวแรกเลยนะคะ เรามาติดเลทกัน

น้องรู้สึกว่าในการที่เราหยิบลิปสติกขึ้นมาเนี่ยมัน

แล้วก็สีที่ทาไปติดทนนานด้วย
แล้วก็สีสวยอะมันมีให้เลือกหลากหลายเฉด

ต่อไปตัวนี้เลยนะคะ ตัวที่สอง เอส โท
หนึ่งสองสาม จัดไป ให้ เสีย ฮึบ จัดไปอย่าให้ เสียแต่ทำท่าคิดอยู่นาน
จริงแล้วแพ็กเกจจิ้งเนี่ยดูอินเตอร์มากเลยนะอันนี้
ด้วยสีด้วยความแบบดูน่าค้นหาดูแบบมีอะไรเท่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วด้วยสีของเขานะว่า มันมันไม่ให้ความชุ่มชื้นจริงๆอะ
ขนาดอยู่บนมือเราเรายังรู้สึกว่ามือเราชุ่มเลย
ใช่พี่อ๋อมชอบมากเลยสำหรับลิปสติกอันนี้ก็เราก็จัดไปอย่าให้เสียทั้งสองแบรนด์เลย
สรุปผลการติดเรทแบบไทยทำไทยใช้ไทยนิยมจริงๆค่ะ
พอทั้งสองแม่บ้านอ่อมไอซ์ยกป้ายไฟเขียวจัดไปให้เสียกันทั้งคู่เลย
การันตีเลยว่าของไทยไม่แพ้ชาติใดยกนิ้วให้ค่ะ
แต่วันนี้ใจดีอีกแล้วนะคะสำหรับทั้งสองแบรนด์เนี่ย
เขาก็มาแจกด้วยราคาคุณผู้ชมคะ

อ่าลิปสติก Passion View นะคะจำนวน สอง รางวัล ส่วนลิปสติก Astro จำนวน สิบ รางวัลเลยทีเดียว

พี่พี่กาวสวยแล้วให้น้องทาคนเดียว

ช่วงผู้ชายในฝัน